ตอนนี้จะพาไปดูเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานี
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัว

ที่เขาไปก่อเหตุฆ่าแม่เลี้ยง
แล้วก็น้องชายต่างบรรดาจนเสียชีวิต

ผู้ต้องหาอ้างว่าทำไปเพราะว่าความเครียด
ที่ถูกเหยียดหยามว่าเป็นลูกชู้ค่ะ
ครอบครัวเองวันนี้มาเปิดใจกับทางไทยรัฐทีวีบอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยมีการเลี้ยงดูมาอย่างดี
แล้วก็ให้เงินผู้ก่อเหตุเป็นอย่างดี
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเสพยาเสพติดแล้วก็คิดไปเองค่ะ
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
ที่ถนนเรียบคลองเก้าอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ผู้ต้องหาก็คือนายอาทิตย์สุขเหมือนหรือว่าโชค
โชคเนี่ยอายุ ยี่สิบแปด ปีก่อเหตุใช้อาวุธมีด
ไปแทงนายวรวุฒิสุขเหมือนอายุ ยี่สิบสี่ ปีจนเสียชีวิต
บริเวณริมถนนเรียบคลองจากนั้นก็ลงมือฆ่า
นางอุบลสุขเหมือนอายุหกสิบสามปีแม่บุญธรรม
เสียชีวิตขณะนั่งดูโทรทัศน์อยู่ภายในบ้าน
ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ลำลูกกาเขาก็ไปติดตาม
จับกลุ่มตัวนายอาทิตย์ได้ขณะขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไปที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ต่อมาตำรวจนำตัวนายอาทิตย์ไปจำลองเหตุการณ์ที่สภ.ลำลูกกา
นายอาทิตย์รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เพราะว่าถูกครอบครัวผู้เสียชีวิตที่เป็นบ้านภรรยาหลวงของพ่อ
ผู้จาดูถูกเหยียดหยามและด่าทอว่าเป็นลูกชู้
ก็เลยทำให้เครียดและเก็บกฎจึงลงมือก่อเหตุค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็ลงพื้นที่
ไปสอบถามนายสมบุญสุขเหมือนพ่อของผู้ก่อเหตุนะคะ
แล้วก็เป็นสามีของผู้ตายด้วยนะว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นยังไง
นายสมบุญที่เป็นพ่อเนี่ยเล่าบอกว่าที่บ้านนะไม่เคยเลยจริง
ไม่เคยมีใครดุด่าหรือว่ารังเกียจนายอาทิตย์เลย
ทุกคนก็รักนายอาทิตย์เหมือนคนในครอบครัวคนนึงนั่นแหละ
ที่ผ่านมานายอาทิตย์อยากจะได้อะไรก็ให้หมด
อยากได้เงินก็ให้เงินอยากได้บ้านก็ให้บ้านค่ะ
ไม่เคยให้ใช้ชีวิตลำบากเลย
แต่สาเหตุที่นายอาทิตย์ลงมือก่อเหตุเนี่ยพ่อบอกว่า น่าจะมาจากการที่นายอาทิตย์อะ
เสพยาเสพติดจนเกิดอาการทางจิต
คิดไปเองหลอนไปเองนอยไปเอง
ถูกครอบครัวแม่บุญธรรมไม่ชอบแล้วก็ตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้
ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็ยังเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ย

เตือนแล้วเหมือนกันว่าให้ระมัดระวังตัวด้วยเดี๋ยวจะถูกนายอาทิตย์ทำร้ายเอา
เพราะว่านายอาทิตย์มีอารมณ์รุนแรงเจ้าอารมณ์

แต่ครอบครัวก็รักนายอาทิตย์เสมือนลูกแท้คนหนึ่ง
อีกทั้งถ้าไม่มีเรื่องเกิดขึ้นนะคะ
เดี๋ยวช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยทางครอบครัวเตรียมที่จะซื้อรถแบ็คโฮ
แล้วก็รถบรรทุกสิบล้อให้อย่างละหนึ่งคัน
เพื่อที่จะให้ออกมาช่วยงานของครอบครัว
แล้วก็จะได้มีงานทำแล้วก็มีเงินใช้
เหมือนกับคนอื่นในครอบครัวนะคะ